ส่วนเมื่อวานที่ช่วงบ่ายนะคะแฟลต์ดินแดงเกิดการถล่มลงมา
เหตุการณ์เนี่ยเกิดเพราะว่าทางด้านของการเคหะแห่งชาติและผู้รับเหมา
เขาเข้าไปลักลอบในการลื้อถอนด้วยวิธีการทุบ
จนทำให้แฟลตถล่มลงมานะคะ
ล่าสุดวันนี้เขตดินแดงไปแจ้งความเอาผิดกับการเคหะเรียบร้อย
แล้วนี่คือจุดที่ถล่มลงมาแต่ว่าเหตุการณ์นี้ไม่มีใครได้รับบาดเจ็บใด
แต่ผลกระทบที่มันเกิดขึ้นคือไฟฟ้าใช้การไม่ได้ เออนั่นสิ ประปาก็ใช้ไม่ได้
ชาวบ้านได้รับความเดือดร้อนและถล่มลงมาแบบนี้
บางคนเข้าออกไม่ค่อยสะดวกเท่าไหร่นะคะ
วันนี้เองนอกจากเขตดินแดงเข้าไปแจ้งความเอาผิดแล้ว
เอาทหารเข้าไปด้วยเนี่ยอย่างภาพที่เห็นเอาทหารไปเคลียร์พื้นที่
ให้คนที่อาศัยอยู่ในแฟลตเนี่ยได้ใช้ชีวิตตามปกติชั่วคราวก่อนนี้นะคะ
เจ้าหน้าที่การเคหะแห่งชาตินำคนงานร่วมกับทหารจากกองร้อยรักษาความสงบ
เขตดินแดงเขตปทุมวันร่วมกันทำความสะอาดจุดที่เป็นอาคารของแฟลต์ดินแดงที่มันพังถล่มลงมา
และเคลียร์เศษซากอิดและปูนที่ตกลงมาขวางพื้นผิวถนน
เพื่อเร่งคืนพื้นที่ให้กับชาวบ้านและเร่งฉีดน้ำป้องกันฝุ่นไม่ให้ฟุ้งกระจายด้วยนะคะ
เรืองเดชพงจันโอเป็นผู้ช่วยผู้อำนวยการเขตดินแดง
บอกกับทีมข่าวของเราค่ะบอกว่าตอนนี้ให้เจ้าหน้าที่ไปแจ้งความเอาผิด
กับการเคหะแห่งชาติและบริษัทผู้รับเหมาแล้วนะคะ
ที่สถานีตำรวจนครบานดินแดงในความผิดตามพรบควบคุมอาคาร
หลังไปฝ่าฝืนคำสั่งให้ระงับการลื้อถอนก็คือไม่ให้ลื้อถอนนั่นแหละ
ซึ่งทางสำนักงานเขตดินแดงเคยออกหนังสือแจ้งให้ระงับการลื้อถอน
ตั้งแต่เดือนกุมภาพันธ์ที่ผ่านมาแต่ทางการเคหะฝ่าฝืนค่ะ
แอบเอาเจ้าหน้าที่ก็คือผู้รับเหมาเข้ามาลื้อถอน
ซึ่งเขตดินแดงก็ยังได้รับการร้องเรียนจากชาวบ้าน
ว่าเข้ามาแบบนี้เป็นประจำจนเกิดเหตุการณ์นี้ขึ้นก็คืออาคารถล่ม
ผู้ช่วยผู้อำนวยการเขตดินแดงบอกเพิ่มเติมนะคะบอกว่าบริษัทผู้รับเหมาเนี่ยมักง่าย
โดยการเจาะเข้าไปที่ฐานรากของตัวอาคารหวังให้ตัวอาคารเนี่ยถล่มมาเลยทั้งตึก
แต่โดยหลักการแล้วจะต้องเริ่มเจาะตั้งแต่ชั้นบนสุด
ไล่ลงมาแล้วค่อยตักเอาเศษปูนลงมา
แต่กลับไม่เป็นไปตามหลักการนะคะเพราะว่าหวังลดต้นทุนในการรื้อถอนนั่นเองค่ะ
หลังจากนี้ค่ะสั่งการให้หยุดโครงการรื้อถอนอาคารแฟลต์ดินแดงทั้งหมดเด็ดขาดเลยนะคะ
กว่าจะมีแผนการทำงานที่ชัดเจนและเป็นการหารือร่วมกันจากทุกฝ่ายก่อน
จากเหตุที่แฟลตเนี่ยมันถล่มลงมาไฟฟ้าไม่มีใช้สิคะ
ชาวบ้านที่อาศัยอยู่ตั้งแต่เมื่อวานนี้ไม่มีไฟฟ้าใช้จนถึงวันนี้เนี่ยนะคะ
เขาบอกว่าหลังจากเกิดเหตุบริเวณพื้นที่ทั้งหมดไฟฟ้าใช้ไม่ได้เลย
เจ้าหน้าที่การไฟฟ้าหลายเขตต้องมาระดมช่วยกันติดตั้งเสาไฟฟ้าสี่เสา
แล้วก็จ่ายไฟลงสายไฟที่ต่อใหม่เพื่อให้ประชาชนใช้ไฟฟ้าได้ตามปกติ
เมื่อคืนนี้จ่ายไฟฟ้าได้แล้วสองส่วน
ส่วนแรกคือแฟลตที่อยู่ใกล้กับจุดเกิดเหตุ
สามารถใช้ไฟฟ้าได้ตามปกติตอนช่วงประมาณสามทุ่ม
จุดที่สองก็คือแฟลตที่ติดกับจุดที่เกิดเหตุเลยคือใกล้เข้ามาหน่อย
สามารถใช้ไฟได้ตามปกติตีห้าที่ผ่านมานี่เองนะคะ
และเสาไฟฟ้าทั้งหมดสามารถใช้งานได้อย่างถาวร
ก็คือไม่ได้เอามาติดตั้งสี่เสาไม่ได้ใช้ได้ชั่วคราวนะคะ

ส่วนน้ำประปาระบบการประปาสามารถใช้น้ำได้ปกติเจ็ดโมงเช้าที่ผ่านมาค่ะ
และเหตุการณ์มีรถยนต์ที่ได้รับความเสียหายด้วยนะคะเจ็ดคัน
คันนี้ถูกเคลื่อนย้ายออกจากบริเวณจุดเกิดเหตุ
ประมาณสามทุ่มเมื่อคืนที่ผ่านมา
เจ้าของรถทั้งหมดทยอยเดินทางไปแจ้งความไว้แล้ว
เช่นเดียวกันนะคะที่สถานีตำรวจนครบาลดินแดงค่ะ